สำหรับช่วงนี้เรามาดูกันเลยค่ะว่า
บรรยากาศสงกรานในกรุงเทพเป็นยังไงกันบ้าง
เรามีบรรยากาศเมื่อวานนี้มาให้ได้ชมกัน
ค่ะที่ถนนศรีลมคนคึกคักเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าก็แน่นอนเป็นแหล่งรวมตัวกันอยู่แล้วว่า

แต่ว่าเรื่องนี้แน่นอนทางเจ้าหน้าที่เอง
ทางด้านของรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาน

เพราะว่าจะต้องไปตรวจตราในเรื่องของห้ามแต่งตัวโป๊ะ
แล้วก็ในเรื่องของห้ามใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงด้วยค่ะ
สำหรับเรื่องของการดูแลความปลอดภัยแล้วก็ความเรียบร้อยบนถนนศรีลมเมื่อวานนี้

พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยด้วยตัวเองเลยค่ะ
บอกด้วยนะคะว่าจากการตรวจสอบเนี่ย
ภาพรวมถือว่าเรียบร้อยดี ไม่มีการกระทำลามกอนาจารไม่โป๊เปลือยหรือผิดประเพณีวัฒนธรรม
มีช่วงบ่ายเท่านั้นเองค่ะพบมิจฉาชีพหนึ่งคน
กรีดกระเป๋าของนักท่องเที่ยวตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จัดกำลังตำรวจกว่า สี่ร้อยสามสิบ นายในการเดินตรวจตราโดยรอบอย่างเต็มที่
รวมถึงสั่งการให้เอ็กซาเรย์นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอย่างเข้มงวดด้วยค่ะ
เพราะว่าเป็นการป้องกันเหตุอาจยกรรมต่าง
รวมถึงฝากเตือนประชาชนทุกคนเลย
ระวังสิ่งของมีค่าที่นำติดตัวมาเล่นน้ำด้วยนะคะ

ใส่กระโปรงกระเป๋าอะไรก็เอาให้แนบตัวมากที่สุด
อย่าพกของมีค่าไปเยอะนะคะ
ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยเรากำลังไล่จับตาดูไล่ติดตามดูนะฮะ
ก็ห่วงในเรื่องของพวกมิจฉาชีพที่แฝงตัวเข้ามา
แล้วก็มาโจรกรรมทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนโดยการกรีดกระเป๋าหรือล้วงกระเป๋า
นะครับก็ส่วนก็มีแค่นั้น อย่างอื่นไม่มี มิ้นอ่านไปแล้ว
นอกจากนี้นะคะพลตำรวจโทสานิทยังบอกด้วย
บอกว่าตอนนี้สั่งการเข้มงวดแล้วห้ามเล่นแป้งห้ามปืนฉีดน้ำแรงดันสูง
ถ้าหากว่าพบจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็ถูกฟ้องต่อสารนะคะ
เพราะถือเป็นการทำลายภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยค่ะ
ฝ่ายตำรวจท่องเที่ยวเองเขาก็มีการจัดศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ไว้บริการบริเวณสถานที่จัดงานเหมือนกัน
มีล่ามให้แปลภาษาเสร็จสับเลยนะคะ
ก็จะช่วยเหลือนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ต้องการความช่วยเหลือ
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะ
มาร่วมงานสงกรานบ้านเรากันคึกคักเลยเหมือนกัน
ส่วนที่บรรยากาศการจัดงานสงกรานที่ศรีลมก็คึกคักภายใต้ชื่องาน
สงกรานสีลมปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
อย่างที่คุณเขมสอนบอกจัดสองวัน
เมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้วันสุดท้าย
ตั้งแต่สิบโมงเช้ายาวไปจนถึงสี่ทุ่มตรงค่ะ

การแสดงบนเวทีที่ส่งเสริมแล้วก็อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย
ซึ่งทางกรุงเทพมหานครมีการเชิญชวนให้ประชาชน
แต่งกายชุดผ้าไทยมาร่วมงานสงกรานที่ถนนศรีลมด้วยค่ะ
ซึ่งเราทั้งสองคนก็แต่งกายด้วยชุดผ้าไทยต่อเนื่องถึงวันพรุ่งนี้เลยนะคะ
ก็จะได้เห็นว่าชุดผ้าไทยเขาก็นำมาออกแบบเป็นแบบวัยรุ่นวัยรุ่นเนี่ยอย่างน้องมิ้นใส่อย่างนี้สวยงาม
หรือจริงแล้วถ้าใส่แบบไทยเดิมเลยจริงก็สวยนะ
ผู้สื่อข่าวของเราในแต่ละพื้นที่ชุดไทยสวยทุกคนเลย
ยอมเขาจริงคือเห็นแล้วยังรู้สึกว่าอยากใส่
นะคะนี่แหละค่ะก็ส่งเสริมสำหรับงานสงกรานต์วิถีไทยนะคะ
ต้องบอกว่ามันมาก มันจนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐต้องเก็บภาพมาขึ้นหน้าหนึ่ง

เนี่ยค่ะเขาสนุกกันมากงานวัดกลางกรุงช็อปชิมชมชิวและช่า
นี่นะคะ เขามีการจัดงานภายใต้ชื่อว่าสงกรานต์เมษาผ้าขาวม้าชัดชัชชาค่ะ
ภายใต้แนวคิดรณรงค์เล่นน้ำแบบไทยใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า
ให้เป็นงานวัดใจกลางกรุงสนุกกันจริงดูภาพเลยค่ะ
นี่ มีตีระนาดกันด้วย สนุกไหมล่ะ
จุดเด่นอยู่ที่กิจกรรมชานิยมก็คือการรวบรวมความบันเทิงหลากหลายรูปแบบไว้ด้วยกันนะคะ
ช็อป ชิม ชิล ช่า มี ห้า โซนกิจกรรม
โซนแรกถนนชานิยมก็เปิดให้เสริมสร้างความเป็นสิริมงคลกับกิจกรรมส่งน้ำพระ
ประจำวันเกิดปล่อยนกปล่อยปลานะคะแล้วก็รดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่
โซนที่สองเขามีเวทีเป็นเวทีชัดช่าเขาบอกพบกับความโจ๊ะ

เต้นกันโจ๊ะมาก ตามแบบฉบับดนตรีสามช่าค่ะ ก็มีศิลปินดังๆเข้าไปเนี่ยค่ะ ขึ้นเวทีกันเยอะเลยนะคะ
คุณจังหวะสามชาติมันเป็นพื้นฐานในดนตรีทุกแนวเลยจริงนะ
นี่คุณตุ๊กกี้ใช่ไหม คุณตุ๊กกี้ก็ไปขึ้นเวทีด้วย โซนที่สี่เป็นเกมงานวัดสามช่ามีให้เล่นเกมกันด้วย ใช่ แล้ว
เนี่ยคุณตุ๊กกี้เขาก็ไปสร้างความสุขใส่ชุดสีเขียวแซ่บ

เต้นลืมเลยเนี่ยโอ้โห คนบนเวทีก็มันล่างเวทีก็มัน
อีกหนึ่งความสดใสก็คือการเล่นสาดน้ำนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติอย่างที่เห็นเขาแต่งตัวคล้ายกันเลย
เป็นลายลายดอกสีสันแล้วก็มีปืนฉีดน้ำแบบนี้ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าเป็นความสนุกปราศจากแอลกอฮอล์นะคะ
งดใช้ความรุนแรงด้วยและไม่แต่งตัวโป๊เปลือยด้วยนะคะ
ใครที่พลาดเมื่อวานไปได้ค่ะ
สนุกกันแบบฟรีตลอดทั้งงาน
อย่าลืมสโลแกนสงกรานสีขาว
ไร้โป๊ไร้แป้งไร้แอลกอฮอล์แล้วก็ไปสนุกกันค่ะ